ปกติสั่งพัสดุกันบ่อยไหม อ่าถ้าเกิดสั่งบ่อยยิ่งต้องฟังข่าวนี้ บ่อยฮะ
ที่ฉันเห็นข่าวก็กลัวนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบแทรกดู
ว่าตอนนี้พัสดุออกจากคลังหรือยังนำส่งหรือยัง
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอกดเข้าไปดูสถานะของพัสดุของเธอ
แล้วปรากฏว่ามันให้ติดตั้งแอปแล้วเธอเนี่ยโดนดูดเงินไปเกือบเกลี้ยงบัญชีเลยนะ
เจ็ดแปดหมื่นเลยอะ มันแอปหลอกลวงเหรอหรือไง
นี่ไงเอ๊ะจากการที่เราติดตามพัสดุแล้วมันทำให้ดูดเงินไปได้เลยเหรอ
ต้องฟังข่าวนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณนิตยาลือแสน
เธอขายเสื้อผ้าแล้วเธอเอาเอกสารเอาหลักฐานต่างมาร้องขอความช่วยเหลือ
มาที่สำนักงานกฎหมายธนิดาที่นนทบุรี
เธอเล่าให้ฟังว่าตัวคุณนิตยาเนี่ยเปิดร้านอยู่ในห้างแถวรามอินทรา
เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องสาวคุณนิตยาน่ะสั่งซื้อข้าวเม่าอะคุณผู้ชม
สั่งซื้อสองโลแล้วให้ส่งผ่านบริษัทขนส่งพัสดุชื่อดัง
แต่ผ่านไปแล้วแปดวันเอ้านี่อยู่ในในประเทศอะ
ทำไมของยังไม่มาส่งสักทีมันไม่ใช่ของแบบพรีออเดอร์ด้วย
เธอก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าข้าวเม่าสองโลเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะ

พอกดเสร็จแล้วปั๊บมันก็จะเป็นแอปให้ได้ติดตั้ง

หลังจากนั้นจะเป็นแอปที่จะไปติดตั้ง ใช่

เนี่ยลิงก์อย่างนี้จริงหลายคนได้นะดิฉันยังมีเลยตอนนี้ ถูกต้อง
คุณกดเข้าไปบ้างไหม ไม่เคยกด คุณขวัญไอ้พวกลิงก์อย่างเงี้ยมันเหมือนกับเป็นประตูนรกเหมือนกันนะ
พอเปิดได้เสร็จแล้วปุ๊บติดตั้งแอปได้แล้วมันดูดเงินไปได้อะ กลัว
มีคนโทรมาหาเธอด้วยแล้วก็อ้างว่าเป็นพนักงานขนส่ง
ก็บอกแบบนี้เลยบอกให้ทำตามแอปที่ระบุไว้เลย

พอมือถือค้างเสร็จแล้วปั๊บนี่ไง
สัญญาณอันตรายแล้ว เริ่มมาแล้ว
มันมีแอปบริษัทขนส่งโผล่มาสองอันใช่ไหมอยู่ที่หน้าจอ
แล้วแอปธนาคารมันแจ้งเตือนเลยว่ามีการเข้าถึง
แต่เธอยังไม่ได้เข้าแอปธนาคารตอนนั้น
แล้วตัวเธอก็เข้าไปในแอปธนาคารไม่ได้อีก

อยู่ที่ร้านเธอพอดีแล้วร้านอยู่ในห้างใช่ไหม
ก็เลยเดินไปที่ธนาคารเลยขอตรวจสอบตังค์ในบัญชี
เอ้าไม่ทันแล้วคุณผู้ชม

โอนเงินออกจากบัญชีของเธอสองยอด
รวมแล้วเนี่ยเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ

เงินเราได้ออกไปสองยอด

แล้วก็ยอดที่สองก็จะเป็นยอด
กว่าบาทนะคะเพราะว่ารวมทั้งหมดก็เป็นเจ็ดหมื่นกว่า
คือระยะเวลาที่เงินออกไปเพียงนาทีเดียว
ใช่ค่ะเงินออกไปแค่หนึ่งนาที
คุณหนึ่งนาทีเงินมันออกไป
ต่อให้อยู่ในห้างแล้วเดินไปธนาคารก็ไม่ทันนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณนิตยาเองเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความ

รวมถึงฝากฝากเตือนด้วยนะทุกคนเลย
ว่าจะต้องระมัดระวังไอ้พวกลิงก์ต่างแบบนี้มาทุกรูปแบบเลยนะ
แล้วถ้าเกิดว่ามือถือใครที่แบบพอมีสัญญาณแล้วเหมือนจะติดตั้งแอป แปลกอะ
ไม่ใช่แบบว่าปิดแล้วเปิดเครื่องเพราะโอกาสตรงนั้นแค่นิดเดียวเนี่ย
มันสามารถเข้าถึงบัญชีของคุณได้เลยนะ
ครับ น่ากลัวนะฮะ
น่ากลัวมากและใกล้ตัวมากเลยนะคะ